คุณอยากเล่าเอง ก็ต้องเล่าสิจะได้เป็นอุทาหรณ์

เจออะไรมาเอามาดูหน่อยดีกว่าค่ะ
ที่เห็นหน้าจอเนี่ยคุณผู้ชมเป็นแคปแชทข้อความ
ครับ เออ ใช่ค่ะ ก็เนี่ย ลูกค้านี่เขาคอมฝั่งสีขาว

ใช่แต่ทีนี้มีลูกค้าผู้ชายเรียกให้เขารับงาน
แล้วแถมที่สำคัญคือฝากเขาซื้อของ
บอกว่าเนี่ยซื้อให้หน่อยก่อนที่จะมารับลูกค้าที่ห้องได้ไหม
แต่พอไปถึงห้องจริงซื้อออยไปให้เราด้วยนะ
ไปเจอภาพอะไรนะที่คุณสืบสกุลบอก
โอ้โห ลูกค้าเนี่ยนอนร่างเปลือยเปล่า

ไม่ได้ตายฮะบางสิ่งบางอย่างแข็ง
เปิดห้องเปิดห้องเข้าไปเฮ้ย ตกใจเลยนะฮะ
ก็มาเจอแบบไหนรู้ไหมคุณมาเจอนอนแก้ผ้านะครับ
เหมือนเขาอารมณ์กำลังค้างอยู่หรือเปล่า
ทีนี้เราก็เอาของให้เขาเขาก็จ่ายเงินค่าออยให้
แล้วทีนี้ผมก็ต้องถามว่าเอาแล้วพี่ที่ให้ผมมาเนี่ย
เขาก็บอกว่าไม่ได้ให้ไปส่งที่ไหนหรอก
แต่เข้ามาเถอะ แค่ฝากซื้อออยเท่านั้น
แล้วเขาก็อ่อยสุดเลยนะตอนที่ลูกค้าเนี่ยนอนตัวแข็งอยู่เนี่ย
มองเป้าเราตลอด ผมก็เอามือปิดเป้าผมไว้ เออ
คุณคิดดูผมใจเย็นแค่ไหนที่ต้องยืนเผชิญอยู่กับสิ่งที่เห็นอยู่
ใช่แล้วคือเขาพยายามบอกลูกค้าให้ใจ
แบบคือเขาพยายามบอกให้ลูกค้าด้วยใจเย็น
นะว่าคุณลูกค้าช่วยกดยกเลิกงานให้ผมหน่อย
คือให้เกียรติลูกค้าสุดไม่ได้โวยวาย

ในแอปของเขาแล้วก็ลูกค้าบอกว่าถ้ามาถึงห้องแล้วก็เข้ามาเลย
ผมไม่ได้ล็อกห้องนะมาทาให้หน่อยก็ดี
โอ้โห ทีนี้คุณผู้ชมที่เห็นภาพนี้นี่คือนักข่าวของเรานะคะ
ไปหาแกรปเลยไปหาแกรปคนนี้ขอเรียกว่าคุณเอละกัน
ใช้ชื่อใช้ชื่อสมมุติขึ้นมาซึ่งคุณเอเนี่ยเขาขับแกรปอยู่ที่อุดร
แล้วคุณเอเขาเล่าให้ฟังคือในข้อความในในแชทในเฟซบุ๊กเนี่ย
เราจะเห็นกันแล้วแหละที่เขาโพสต์แต่อันนี้เป็นสิ่งที่เขาเล่าจากปากเขา
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้บอกว่าเย็นเมื่อวานมีงานลูกค้าเด้งเข้ามาให้ไปรับ
แล้วตอนที่ผมกำลังจะเดินทางไปรับลูกค้าเนี่ยลูกค้าส่งข้อความมา
ให้ฝากซื้อออยแล้วก็ส่งที่หอพักแห่งนี้อยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานี
ผมก็เอาแวะที่ร้านสะดวกซื้อแล้วก็ซื้อให้
ตอนนั้นผมไม่รู้ว่าจะซื้อออยยี่ห้ออะไร

ใช่แล้วก็บอกว่าให้ลูกค้าถ่ายรูปส่งมา
ลูกค้าบอกงี้ด้วยค่ะคุณผู้ชม ให้มาดูที่ห้องก่อน
แกรปก็บอกว่างี้ผมก็ต้องไปสองรอบสิ
ขี่รถไปดูออยที่ห้องว่ายี่ห้ออะไรขี่ออกมาซื้อให้แล้วก็เอาไปส่งให้อีก
เลยบอกให้ลูกค้าถ่ายรูปมาซะง่ายดีครับ
แล้วลูกค้าก็ถ่ายรูปเมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นรูปขวดออยสีชมพู
ใสนะใช่ไหมเขาบอกว่าตอนที่รูปถ่ายมาเนี่ยนะ
มันติดเป้ากางเกงในของลูกค้าผู้ชายมาด้วยคุณสืบสกุล
ทีนี้แกรปเอกใจแล้วคิดว่าเออ

ก็เลยซื้อออยแปดสิบหกบาทแล้วก็ไปให้ลูกค้าที่ห้อง

เห็นลูกค้านอนเอาผ้าปิดเอาผ้าปิดตาปิดตา

ลูกค้าปิดส่วนบนของใบหน้า

แล้วที่สำคัญคือที่ท้องมันแผลบเลย
ที่เป้าเนี่ยคือทาออยไง
ตอนนั้นนี่คือแกรปตกใจทำอะไรไม่ถูกมือไม้สั่นนะ
ผู้ชายก็จริงแต่รีบหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเอาไว้ก่อนเลย
ดิฉันเล่าไม่สะใจอะให้ฟังเสียงเจ้าตัวเลยแล้วกัน ครับ ผมไม่เคยเจอเคสแบบนี้นะครับ พี่เขาก็ไม่เห็นตอนผม
เขาเอาผ้าปิดตาอยู่ครับเหมือนพี่เขาแบบ ผมก็ไม่รู้นะครับเหมือนพี่เขาหรือว่า อารมณ์ค้างหรือเปล่าครับ ก็ ผมก็เลยเอาออยให้พี่เขา แล้วพี่เขาก็เอาเงินให้ครับแต่ว่าระหว่างที่คุยกัน

มอง เอาออกแล้วครับผมก็เรียก ใช่ครับแล้วพี่เขาก็ มองเป้าผมตลอดเวลาคุยอย่างเงี้ยครับ ตอนนั้นเขาเอาผ้าออกจากตาแล้ว เหลือแต่กางเกงในตัวเดียว

ก็จะรีบ รับรีบส่งให้มันเสร็จนะครับอยากให้มันจบไวนะครับ
คุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจว่าเอ๊ะเสื้อสีฟ้าใส่หน้ากากอนามัยคือหนุ่มแกรปหรือเปล่า
อันนั้นคือนักข่าวของเรา
แต่ว่าหนุ่มแกรปจริงคือเสื้อขาวที่นั่งหันหลังแล้วใส่หน้ากากอนามัยสีดำแต่เราเบลอหน้าให้นะคะ
สุดท้ายน้องแกรปเขารอดออกมาจากห้องนั้นได้ยังไงคุณ
ลูกค้าเนี่ยก็ อิดออดนิดนึง
ลุกขึ้นมายกเลิกออเดอร์ให้เขา
แต่กว่าจะลุกนี่กลับไปนอนท่าเดิมแล้วเอาผ้าปิดหน้าปิดตัวก่อนนะ
แล้วก็ในโพสต์เนี่ยหนุ่มแกรปคนนี้เขาก็เขียนแฮชแท็กไว้คุณ
ที่โพสต์เพราะแค่อยากเตือนเป็นอุทาหรณ์เผื่อมีคนเจอเหตุการณ์แบบนี้ครับ

เออน่ากลัวนะ เอ๊ะคุณสืบสกุลเขามีปลสองไหม ถ้าแกรปเป็นผู้หญิงล่ะ

ปลสองหลายคนถามว่าเอาแล้วยังไงต่อ
ปลสองไม่ได้มีอะไรกันนะครับ เขาไม่ได้ใช้คำ
สุดท้ายคือบอกว่าปลอดภัยดี
เออไม่ได้จุดครับ

คุณแต่ว่ามันมีคนขับแกรปอีกคนนึงบอกว่าก็เจอลักษณะนี้แบบกันแบบเหมือนกันนะ

ใช่แต่เขาก็ไม่ได้ไปรับไม่รับงานปฏิเสธงานนี้ไป
เขาก็เลยคิดว่าต้องเป็นเจ้าเดียวกันแน่เลยมาแบบนี้ปฏิเสธละกันไม่รับงาน